ทุกผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซาเนี่ยมีสาวคลินิกร้านทำฟัน
เขาขอเตือนภัยหน่อยนะครับเพราะว่าที่ร้านของเขา
หน้าตลาดสุวินทวงนะครับคลิปจากกล้องวงจรปิด
เห็นชัดเลยว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย
คือเข้ามาเนี่ยมาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
นะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ฮะผู้เสียหายเขาบอกว่าเขา
ก็เปิดประตูมาอย่างนี้นะครับใส่หมวกกันน็อกนะฮะ
แล้วคนก่อเหตุเข้ามานี่ฮะ มาถามแบบนี้เลย

ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มนะฮะทุ่มห้าสิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
กำลังเลิกงานเปลี่ยนชุดจะกลับบ้าน
เปิดประตูคลินิกออกมาผู้ชายคนนี้ฮะ
มาบอกพี่พี่ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยหน่อยเธอบอกทีแรกก็ฟังไม่ชัด
บอกเมื่อกี้พูดอะไรนะผู้ชายคนนี้พูดอีกรอบหนึ่งบอกขอเงิน
หน่อย เธอก็พยายามจะจะหนีแล้วเข้าด้านในนะครับเพราะว่าในกระเป๋ามี
เงินสดอยู่ไหนก็กลัวไงนะเงินสดในคลินิกก็มีผู้ชายคนนี้
อยู่ดีพูดมาอีกครั้งหนึ่งบอกแหมคุณยังมีเพศสัมพันธ์กับผู้
ชายได้เลยมีลูกกับผู้ชายได้จะมารังเกียจผมทำไม แล้วก็เดินไป
คือแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรเธอเนี่ยแต่เธอบอกว่ามันน่ากลัว
มันน่ากลัวเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับสองวันก่อนหน้านี้
มีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาเปิดประตูคลินิกมาขอเงิน
แต่คราวนี้บุกมาหน้าคลินิกตอนจะกลับบ้าน
จะมาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยฮะคุณจิรายุทธ์ลงพื้นที่ไปไปคุยด้วยนะฮะ

เขาก็พุ่งตัวเข้ามาหาค่ะแต่ในจังหวะที่เขาพุ่งพุ่งเข้ามา
อันนี้ได้ยินไม่ถนัดว่าเขาพูดว่าประมาณไหน
แต่คือที่ได้ยินก็ประมาณแบบว่าเหมือนขอมีเพศสัมพันธ์อะไรประมาณนี้
แล้วก็ถามเขากลับเข้าไปอีกทีนึงว่าอะไรนะ
เขาก็บอกประมาณว่าขอตังค์อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ประมาณนี้ค่ะประมาณว่าคุณยังมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย

แต่เหมือนประมาณว่าทำไมคุณถึงรังเกียจผมอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าเหมือนถอยหนีเขาเขาก็คงกลัวด้วยค่ะ
เขาก็เลย เดิน หันกลับมาพูดแล้วก็ ถอยออกไป